เขาหินกลิ้งตายายนะครับทางเข้าสำนักสงฆ์เขาหินกลิ้งที่ชัยบาดาลลพบุรีครับ ห่างจากถนนเข้าไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับไปใต้ต้นไม้ซิไปเจอศพผู้ชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนอนหงายอยู่นะแล้วถูกสวมกุญแจมืออยู่ลักษณะแขนไขว้กันนะครับอยู่ที่ตรงหน้าอกเออนะครับท่อนล่างของเขาเนี่ยถูกเผาด้วยยางรถยนต์จนไหม้จนเกรียมใบหน้ามีรอยเขียวช้ำและ
ษณะคล้ายถูกทำร้ายที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็งนะครับโอ้โหแตกแตกเลยแบบแตกใหญ่อะแตกแผลใหญ่อะ ก็ศพก็เริ่มเหม็นแล้วนะฮะจากการชันสูตรพลิกศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงจากการสอบสวนนายสมบูรณ์อ่อนแจ้งอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านที่มาพบศพเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะขี่รถไปหาปลาพอมาถึงจุดที่พบศพนะพบว่ามีสุนัขหลายตัวเลย
แล้วเอามาเผาตรงนี้เนื่องจากดูแล้วเนี่ยผู้ตายไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
ขณะที่อาสามูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์ลำนารายนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
แผลที่ศีรษะของผู้ตายเนี่ยที่เบิร์ตบอกว่าโอ้โหมันแผลใหญ่เหลือเกินนะ
น่าจะถูกของแข็งตีอย่างแรงจนเป็นแผลชะกัน
แล้วก็มีรอยช้ำขนาดใหญ่ที่ไหล่ขวาด้วย
คาดว่าน่าจะถูกฆาตกรรมแล้วมาเผาอำพลาง
ซึ่งยางที่เผาเป็นยางรถยนต์ จำนวนหนึ่งเส้น ครับ
ส่วนกุญแจมือที่ล็อกมือผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ใช่กุญแจมือตำรวจอ้าว ไม่ใช่ กุ ญแจมือ ตำรวจแล้ว E E R ป่ะ
เป็นกุญแจมืออะไรอะเขาบอกมันเป็นมันเป็นของเทียบแท้

นี่แหละครับขณะที่แนวทางการสืบสวน
ของตำรวจสภชัยบาดานคาดว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนในพื้นที่
เนื่องจากไม่มีใครรู้จักคาดว่าคนร้ายน่าจะลงมือฆ่า
ฆ่ามาจากที่อื่นแล้วเอาร่างเอาซากนะครับนะครับ
มาเนี่ยใส่รถมาใส่รถมาแล้วก็มาเผาเพื่ออำพลางคดี
ทำไมเลือกตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยวคุณผู้ชม
ตรงนี้เปลี่ยวห่างไกลจากหมู่บ้าน
ตำรวจจะเร่งสืบสวนหาข่าวแล้วแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะ
ขณะนี้พอจะทราบกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
ที่ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอชัยบาดานนี่แหละครับ